ท่านผู้ชมครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีหัวหน้าคณะคอสชเดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วนะฮะ
ไปประชุมเอเชียยุโรปที่กรุงบรัสเซลของเบลเยี่ยม

วันที่ผ่านมาเราก็ได้ติดตามท่านแต่ทางสังคมออนไลน์

วันนี้ก็กลับมาก็เลยได้ให้สัมภาษณ์นักข่าวที่เมืองไทยนะครับ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าได้เจอกับบรรดาผู้นำประเทศในยุโรปแล้วก็เอเชียนะฮะ
ก็ยืนยันกับนานาประเทศว่าประเทศไทยจะมีการเลือกตั้งสอสออย่างแน่นอนในต้นปีหน้า
โดยได้ขอให้รักษาเสถียรภาพของประเทศ แล้วหลายกลุ่มประเทศก็ยอมรับกับสิ่งที่ไทยดำเนินการมานะฮะ
บอกว่าดีขึ้นทั้งการค้าการลงทุนการกำหนดกฎกติกาต่าง
ทีนี้ก็มาถึงเรื่องสำคัญที่นักข่าวรอถามนายกลุงตู่

ก็คือเรื่องที่ผู้บัญชาการฐานบกท่านใหม่นะฮะ
พลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์บิ๊กแดงได้พูดกับนักข่าวเอาไว้วันที่มีการให้สัมภาษณ์ เปิดใจเรื่องนโยบายการทำงานต่างๆในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่

มีคำถามว่าท่านพบทบคิดเห็นยังไงเรื่องการทำปฏิวัติของทหาร
ท่านก็บอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายการเมืองถ้าฝ่ายการเมืองไม่ทำให้เกิดการจราจน
มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ทหารต้องปฏิวัติ

ท่านบอกแค่นี้ นี่นะ อืม
คือท่านอื่นอาจจะบอกว่าอ๋อไม่ทำหรอก
ไม่มีแล้วไม่เอาอีกแล้ว

เพราะว่าท่านก็จำเป็นต้องทำปฏิวัติ
พลเอกประยุทธ์คิดเห็นอย่างไร

ท่านท่านนายก

ส่วนช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ
พอมาถึงเมืองไทยแล้ว
พลเอกประยุทธ์ก็มีการโพสต์รูปภาพและข้อความในเพจ

บอกว่าผมเพิ่งเดินทางกลับมาถึงประเทศไทย
ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเราครับ
แล้วก็มีภาพตอนยืนให้สัมภาษณ์นักข่าวนะครับ
บอกว่าผมเพิ่งกลับถึงบ้านมีเจ้าหมีมารอรับครับ
หมีนี่เป็นสุนัขพันธ์บางแก้ว
ที่นายกไปซื้อมาจากพิศนุโลก
ตอนเดินทางไปประชุมคอรมอที่พิศนุโลกนะครับ

แล้วก็บอกว่าที่เบลเยี่ยมผ่านไปด้วยดี
ทุกคนที่ผมพบและประชุมด้วย
ชื่นชมประเทศไทยของเราทั้งนั้น

กตบอกว่าอันนี้ไม่ผิดเรื่องการหาเสียงอะไรทั้งนั้น

เพราะนายกไม่ได้เป็นนักการเมืองที่อยู่สังกัดพัก